แม้ว่าตามมติของคอรมอจะระบุว่า สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เป็นวันหยุดพิเศษ
คุณผู้ชมแล้วคนรอเป็นเศรษฐีอยู่อะคนรอออกสลากอยู่
จะมีการออกสลากหรือเปล่ามาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
มาเรื่องแรกเรื่องนี้ก่อนเลยครับเกี่ยวกับวันหยุดยาวเหมือนกัน
โดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยประกาศยกเว้นค่าผ่านทางด่วน
เส้นทางก็คือขึ้นทางด่วนฟรีนั่นแหละมีสามเส้นทางดังนี้ครับ
ทางด่วนเฉลิมมหานครก็คือทางด่วนขั้นที่หนึ่ง
ทางด่วนศรีรัฐก็คือทางด่วนขั้นที่สอง
และทางด่วนอุดรรัฐยาเส้นบางปะอินปากเกร็ดครับ
ในช่วงวันหยุดสามวันก็คือยี่สิบแปดกรกฎาคมหนึ่งสิงหาคมและสองสิงหาคม
เนื่องจากทั้งสามวันนี้เป็นวันหยุดราชการประจำปีครับ
แต่วันหยุดพิเศษวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ครม.อนุมัติให้เป็นวันหยุดราชการเพิ่ม
เพื่อให้ได้วันหยุดยาวรวมหกวันนั้นเนี่ยไม่เข้าเกณฑ์วันหยุดราชการประจำปี
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยไม่ได้ให้ขึ้นทางด่วนฟรีนะครับ
ดังนั้นถ้าคุณจะขึ้นทางด่วนวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม อันนี้ยังต้องจ่ายค่าผ่านทางอยู่นะครับ
และเป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องกับวันหยุดพิเศษ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมครับ
โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลประกาศหยุดทำการในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
ตามประกาศเป็นวันหยุดราชการพิเศษตามมติของคอรมอ.
แต่ก่อนหน้านี้ทางสำนักงานสลากประกาศเลื่อนวันออกสลากงวดหนึ่งสิงหาคม
เพื่อให้ไม่ชนกับวันอาสาฬหบูชามาเป็น สามสิบเอ็ด กรกฎาคมไปแล้ว
ไม่ต้องห่วงครับคุณผู้ชมว่าจะมีการเลื่อนออกรางวัลไปวันอื่น
เพราะทางสำนักงานสลากยืนยันแล้วว่ายังไงยังไง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
จะมีเศรษฐีใหม่แน่นอนจะมีการออกรางวัลครับ
แต่คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจะไปขึ้นเงินที่สำนักงานสลากต้องรอเปิดทำการวันที่สามสิงหาคมเลยนะครับ
และเรื่องสุดท้ายครับมิจฉาชีพเนี่ยอันนี้ไม่มีวันหยุดนะ
โดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพก็แจ้งเตือนผู้ใช้ไฟฟ้าต้องระวังมิจฉาชีพมาหลอกเอา
หรือแจ้งให้ผู้ใช้ไฟฟ้าชำระเงินส่วนขาด

แล้วก็ล่อลวงคุณให้แจ้งเลขบัญชีเพื่อรับโอนเงิน

ยืนยันว่าการไฟฟ้าทั้งสองแห่งเนี่ยคุณผู้ชม
ถ้าคุณได้ข้อความไปแบบนี้แล้วสงสัยขึ้นมา
สอบถามไปที่หมายเลข หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ของการไฟฟ้านครหลวง
หรือ หนึ่งหนึ่งสองเก้า ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เลยนะครับ